ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทนายความท่านหนึ่งค่ะ
พาลูกชายของตัวเองไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
บอกว่าลูกชายถูกแชทลวงไปเพื่อที่จะทำร้ายร่างกายนะคะ
กล้องวงจรปิดในรถเนี่ยสามารถจับภาพได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนี้นะคะ
ก็คือเป็นผู้ชายถือมีดเข้ามามีดค่อนข้างยาวเนี่ยนะคะ
มาไล่ฟันตัวเองได้รับบาดเจ็บรถได้รับความเสียหายด้วยนะคะ

หน้านะบันทึกเห็นผู้ชายเดินเข้ามา

แล้วมันได้ยินเสียงดังปึ๊ก ดัง ลั่นเลยนั่นแหละ

และส่วนหนึ่งที่มาทุบรถโดนแขนเขาด้วย

ผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินถือมีดตามมา
แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้วิ่งตามมาเนี่ยนะคะ

ขณะที่นายธนวัฒน์ฉัดมงคลพันธ์อายุสามสิบแปดปี

เขาก็บอกว่าถูกคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ
เอามีดเข้ามาทำร้ายร่างกาย
นายธนวัฒน์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
เกิดขึ้น สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าแฟนเก่าของเขาส่งข้อความมาหา

รับที่บ้านหลังหนึ่งบนถนนสิโรรสซอยเจ็ดตำบลสุเทพเนี่ยค่ะ เตรียมตัวเลยสิบนาทีถึงนี่หมายถึงว่าทนายความเขาบอกนะเพราะว่าฝ่ายหญิงด้านซ้ายนี่คือฝ่ายหญิงนะบอกว่าให้มารับด้วย
เนี่ยก็มีการตามตามความคืบหน้ากันถึงไหนแล้ว

ก็บอกว่านี่แหละให้มารับบ้านหลังหนึ่ง
ถนนซีโรรสซอยเจ็ดตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่

ก็เลยขับรถคันนี้ออกไปไปรับแฟนเก่า
พอไปถึงบ้านหลังที่นัดหมายกันไม่เจอแฟนเก่าค่ะ
เจอผู้ชายคนนี้ที่เอามีดออกมาชื่อว่านายนรึบดี
ถือมีดสปาต้าออกมาเลยมาไล่ฟันรถมาไล่ทุบรถ
ลักษณะเหมือนโกรธแค้นแล้วก็พยายามเหมือนพยายามจะฆ่าให้ตายเลยนะ
เขาบอกแบบนี้นะคะยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ไม่เคยมีเป็นศัตรูกันมาก่อน
ตัวเขาเองต้องการรับแฟนเก่ากลับบ้านตามคำร้องขอเท่านั้น
ซึ่งนายนรบดีเนี่ยเป็นใครนายนรบดีเป็นเพื่อนของแฟนเก่า
สรุปตอนนี้แล้วเขาก็ยังไม่ทราบอยู่ดีนะคะ
ว่านายนรึบดีเนี่ยทำแบบนี้ทำไมแต่ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บ
และรถยนต์เขาเสียหายด้วยนะคะเอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ ไม่แน่ใจว่าร่วมกับคนร้ายหรือเปล่าล่อลวงให้ผมไปรับ คือบอกว่าประมาณเจ็ดโมงเช้า แกทักเข้ามาใน เฟซบุ๊ก บอกว่า กลับบ้านไม่ได้ขอให้ไปรับหน่อย ผมก็เลยออกไปรับ แล้วก็จอดอยู่หน้าบ้านคนร้าย
สักพักหนึ่งไม่ยอมลงมาผมก็ตามขึ้นไปว่าให้ลงมาได้แล้ว
เขาก็ไม่ยอมลงมาบอกให้ขึ้นไปหาให้ได้ให้เข้าไปในบ้าน
ก็รออีกสักพักหนึ่งก็มีคนร้ายถือดาบสปาต้า
เดินออกมาแล้วก็ฟันก็ที่รถผม แล้วก็ฟันที่กระจกข้าง แตกเข้ามาแล้วก็แทงเข้ามา
แล้วก็ฟันอีกหลายทีเป็นแฟนเก่า
คนที่ไปรับเนี่ยนะฮะที่พี่จะไปรับ ใช่ครับ

ทราบเหมือนกันครับว่าไปทำไมได้อย่างไร
แล้วตอนนั้นเพื่อนแฟนเขาอยู่ไหมครับ?

เจอใครเลยครับเจอคนร้าย
ถือมีดออกมาฟันเท่านั้นครับ

มหาราชนครเชียงใหม่เพราะว่า

เพื่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน

มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานี

เงินคดีกับนายนรึบดีหรือตั้มคนที่ก่อเหตุมือมีดเนี่ยนะ
ฐานความผิดทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าด้วย
เขาบอกแบบนี้นะคะเพราะว่ารักษณะของการก่อเหตุ
ช่วงก่อเหตุเขาบอกเหมือนมีความโกรธแค้น
อยากจะฆ่ากันให้ตายก็เลยขอข้อหานี้ด้วยละกัน
พยายามฆ่ายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้เรียกตัวมือมีดเนี่ย
พูดคุยกันนะทีมข่าวเราเดี๋ยวตามให้ตอบว่าเขาทำไปเพราะอะไร
แล้วสรุปแล้วแชทที่เข้ามาคุยกันเนี่ย
เป็นที่บอกว่าเป็นแชทลวงเนี่ยใช่แฟนเก่าเขาหรือเปล่า
หรือว่าเป็นนายนรึบดีเป็นคนแชทไปนะ